มาร่าเริงดีกว่าเชิญสำรานค่ะ
เพราะว่าจะพาไปดูภาพบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตนะคะ

คอนเสิร์ตจะมีจริงเนี่ยวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ
ต้องบอกว่าการซ้อมโอ้โหตลบอบอวนด้วยเพลงเพราะของวงสุนทราพรค่ะ
ตามภาพที่เห็นนะคะน้องผิงผิงเนี่ยค่ะมาขับกล่อมเพลงเพราะต่อหน้าครอบครัวครูเอื้อสุนทราภรณ์นะคะ
เพลงเพราะจับใจมากจนมีช่วงหนึ่งน้องผิงผิงร้องไห้ออกมาเลย

โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะยังได้หนุ่มวินค่ะหนุ่มวินวสิน
แล้วก็นักร้องเสียงดีเมืองสุพรรณนะคะกานพัฒน์มาเตรียมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วย
บรรยากาศการร้องนะคะแล้วก็การเชิญชวนเนี่ยมาดูจะเป็นยังไง

ก็ไปติดตามกันได้ครับแล้วก็จะมีเพลงเพราะมาฝากทุกคนนะครับผม
แล้วก็อยากจะคิดถึงบรรยากาศเก่า
อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะครับคนที่ไม่ค่อยได้มาเจอกันนะครับ
ใครคิดถึงผมใครคิดถึงบรรยากาศเก่าก็มาเจอกันได้
ใครสนใจนะคะก็จับจองบัตรดันกันได้นะคะ
ก็บัตรเนี่ยมีราคาตามที่บอกเลยนะคะ